กรณีคุณเศรษฐาเนี่ยคุณเรืองไกรก็ไปยื่นนะฮะ

นะครับ มันมีผลทางจริยธรรมไหมฮะในการโหวตนายก
จริยธรรมนี่สำคัญมากนะไม่ใช่ไม่สำคัญนะ
แต่คุณอย่าเอาจริยธรรมมาปะปนกับเรื่องความถูกต้องในทางกฎหมาย
สวเขาบอกเนี่ยเขาโหวตเลือกนายกตามมาตราสองเจ็ดสองใช่ไหม
แต่มาตราหนึ่งหกศูนย์เนี่ยบอกรัฐมนตรีหรือว่านายกเนี่ยต้องมีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ถ้าพูดแบบนักกฎหมายต้องตอบว่าอันนั้นคือการใช้ดุลพินิจของผู้ลงคะแนน
ถูกไหมครับแต่ถามว่าสิ่งที่กำลังพยายามวางหมาก
คือการพยายามจะบอกว่าจริยธรรมเนี่ยจะต้องชี้ขาดโดยใคร
คุณชูวิทย์บอกถูกผิดจริยธรรม ถ้าเกิดไปถามอธิบดีกรมสรรพากรกรมที่ดิน
ที่เขาบอกว่าอันนี้ทำได้ก็อาจจะก็ไม่ได้ผิดก็ทำมาตั้งนานแล้ว
ผมถึงบอกว่าเรื่องจริยธรรมเนี่ยความจริงมันควรจะเป็นเรื่องทางการเมืองครับ
คือถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้ไม่มีจริยธรรม
คุณก็อภิปรายไม่ไว้วางใจเอาเขาออกโดยวิธีทางการเมือง
อย่ามาปะปนกับการใช้วิธีเอาตุลาการเข้ามาถอดนายก
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมอยากจะพูดแค่นี้จริงๆ

แต่ผมชื่นชมที่คุณชูวิทย์ออกมาแสดงบทบาทตรวจสอบ
แต่ตรวจสอบจบแล้วก็คือไปว่ากันในสภา
ถ้าสสเขาไม่ไว้ใจคุณเศรษฐา

ก็คือเขาเดินเขาสอบผ่านก็เดินต่อ

วันนี้พักเพื่อไทยแถลงเพิ่มเติม

ก่อนหน้านี้แถลงบอกจับมือกับภูมิใจไทยสองพรรคก่อน
ในการจัดตั้งรัฐบาลคั่วใหม่

วันนี้แถลงเพิ่มเนี่ยจับมือเพิ่มอีกนะฮะ

มี เสรีรวมไทยอีกหนึ่งเสียงนะครับ
มีพลังสังคมใหม่อีกหนึ่งเสียงนะครับ

ก็รวมแล้วนะขณะนี้วันนี้มีสองร้อยยี่สิบแปดเสียง
พรุ่งนี้ตอนเช้าจะมีการแถลงข่าวร่วมกับ
ชาติไทยพัฒนาของคุณท็อปวราวุฒิ
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็อีกสิบเสียง
จะเป็นสองร้อยสามสิบแปดเสียง
ยังไม่ถึงกึ่งหนึ่งสองร้อยห้าสิบเสียงเลย

เพราะว่าข่าวนี้ล่าสุดมันขยับไปเร็วมาก

เนี่ยไม่ได้มีใครเพิ่มแต่ว่าเนี้ยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปถึงพรรคก้าวไกลแล้วนะ
อันนี้คือที่คุณภูมิธรรมบอกว่าพร้อมจะไปคุย

จาก สองร้อยยี่สิบแปด ที่คุณภาคภูมิเมื่อกี้อาจจะกลายเป็น สามร้อย กว่านะครับ
แต่ว่าไม่ใช่สามร้อยกว่าเพื่อจะมาร่วมรัฐบาล
แต่เป็น สามร้อย กว่าที่ก้าวไกลอาจจะโหวตเพื่อให้ช่วยตั้งรัฐบาล

ก็เอาละถ้าเกิดถ้าสมมุติก้าวไกลเขาโอเคนะ

ซึ่งก้าวไกลเนี่ยคนบอกโอ้จะต้องเจ็บมากเลยนะ
แล้วไปเป็นฝ่ายค้านด้วยนะเสียงเยอะสุดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเนี่ย

แต่ถ้าสองร้อยสามสิบแปดเสียงถ้าไม่เติม
ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนสองร้อยห้า
เป็นรัฐบาลได้เหรอ เป็นได้ครับผมจะตอบอย่างนี้
ในทางการเมืองเนี่ย มัน มันจะเป็นมันจะเป็นไม่ได้ยังไง อาจารย์
เพราะเราไปเข้าใจว่าถ้าเขามีแค่ สอง สาม
เราก็เลยไปสมมุติเอาเองว่าฝ่ายค้านจะต้องมีมากกว่าซึ่งความจริงไม่ใช่

ฝ่ายค้านก็ไม่ได้มีเสียงมากกว่า สองสามแปด

พรรคก้าวไกลที่จะจับมือกับพรรคลุงหรือพรรคอื่น

เป็นฝ่ายค้านแยกอิสระกัน
เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติจริงๆแล้ว สองสามแปด นี่แหละ
คือเสียงข้างมากในทางปฏิบัติจริงๆ
ถ้าเกิดคุณเอาฝ่ายค้านหนึ่งห้าหนึ่งของก้าวไกล

ไม่ต้องเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเลย

ในการเมืองอังกฤษเวลาสภาเสียงมันก้ำกึ่งกันเนี่ย

เช่นแก้รัฐมนูล สุราก้าวหน้าก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ

และเนี่ยคือสิ่งที่เนี่ยหัวข้อข่าวบอกนะครับ
คุณอุ๊งอิ๊งนำทีมเนี่ยบอกว่าไปขอขมาครับ

คือต้องขอบคุณคุณภูมิธรรมที่ตอนนี้มามาตามสูตรผมแล้วอ่า
เพราะผมเนี่ยพูดมาตลอดสัปดาห์เลยว่าต้องไปของ้อเขาหน่อย
ง้อให้ก้าวไกลเนี่ยช่วยกลับมาโหวตตั้งรัฐบาลได้

สิ่งที่ตามมาอย่างนี้ครับ เราได้สองสามแปดแล้วใช่ไหม ครับ
เกิดสมมติเข้ามาอีกร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่ใช่แค่เกินแค่
ไม่ใช่แค่เกินเพื่อตั้งเป็นเสียงเสียงในการตั้งนายกนะ
คือพูดง่ายๆคือปิดสวิตช์สว

เดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะพี่น้อง
ตรงตาม keyword หาเสียงเพื่อไทยเลย

มันก็ตรงนะแต่มันไม่ตรงตรงที่ว่า
เผอิญก้าวไกลไม่ได้เป็นนายก
แล้วเพราะเอิญไปติดไอ้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเลยแก้ไม่ได้
แต่ทุกอย่างที่ก้าวไกลต้องการหยุดลุงทำได้

แถมยังได้สิ่งที่ผมอยากจะบอกก้าวไกลคิดดีๆด้วยนะครับ

คือคุณสามารถเป็นฝ่ายค้านเท่ๆ
ที่ตีเอาคะแนนจากเพื่อไทยได้ทุกวันเลย

คะแนนก็จะหลุดหลุดหลุดจากเพื่อไทยเนี่ยมาอยู่ที่ก้าวไกล

ครับ ก้าวไกลบอกฉันไม่ให้หรอกเธอทำกับฉันมาขนาดนี้

ที่ก้าวไกลเคยพูดว่ามีเราไม่มีลุงเนี่ย
ขอให้เป็นมีเพื่อไทยไม่มีลุงไม่ได้บ้างเหรอ
คือคุณจะต้องเป็นฮีโร่อยู่คนเดียวตลอดเวลาเลยหรือ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกด